ผู้ชายอายุยี่สิบสามปีนะครับ

บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยหมดสติ

แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลรอปภบอกว่า

เขาบอกว่าไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
แต่ตัวเองเนี่ยต้องปั๊มหัวใจพ่ออยู่เป็นสิบนาที
จนกว่าจะมีบุรุษพยาบาลมาช่วยเหลือนำเข้าห้องฉุกเฉิน

พ่อของคุณเสียชีวิตแล้ว

ผู้เสียชีวิตคือนายสมานพันวิลายอายุห้าสิบแปดปี
ญาติญาตินำศพมาบำเพ็ญกุศลที่วัดเต็มรักสามัคคีที่บางคูรัฐบางบัวทองนนทบุรีครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาลูกแล้วก็ญาติพี่น้อง
เรื่องนี้ได้รับการบอกเล่าจากนายพักกระพงพันวิไลอายุยี่สิบสามปี
เขาเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตครับบอกว่า
ตีห้าของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะน้องเขาเล่าบอกว่าพ่อแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นกรดไหลย้อนก็เลยไปซื้อยาลดกรดนะฮะมารับประทาน
หลังจากนั้นพ่อกินไปแล้วเนี่ยอาเจียนครับอาเจียนแล้วหมดสติ
จึงรีบพาพ่อไปโรงพยาบาลใช้เวลาไม่เกินสิบนาที
เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้าน
เมื่อไปถึงโรงพยาบาลรอปภบอกว่าตอนนี้ไม่มีหมอนะ
แล้วกว่าจะมีเปรย์มามาให้พ่อเนี่ยใช้เวลานาน
ตอนนั้นเขาเองต้องปั๊มหัวใจพ่อด้วยตัวของเขาเองอยู่ประมาณสิบนาที
จากนั้นถึงจะมีบุรุษพยาบาลสองคนเดินมาเหมือนจะเพิ่งตื่น
เขาบอกนะ แล้วบุรุษพยาบาลก็จับชีพจรพ่อแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจ
ในห้องฉุกเฉินไม่มีใครอยู่ครับเขาเล่าต่อไฟก็ปิด
เมื่อพาพ่อเข้าห้องฉุกเฉินก็ไม่เห็นจะมีอุปกรณ์การกระตุ้นหัวใจอะไรนะฮะ
มีเพียงการช่วยกันปั๊มหัวใจเท่านั้นผ่านไปครึ่งชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ออกมาบอกอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่
พ่อเสียชีวิตแล้วนะแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นโรคหัวใจ
ซึ่งจริงแล้วนะ คือน้องเขาให้ข้อมูลบอกว่า
พ่อเนี่ยมีสองโรค เบาหวานกับความดัน
แล้วพ่อก็มีประวัติอยู่โรงพยาบาลนี้ด้วยครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลผมคิดว่าน่าจะมี บุรุษพยาบาล
หรือยามที่เอาเอาเปรย์มาเข็นเพื่อจะรับพ่อผมที่หมดสติ
แต่เนื่องจากนั้นพอไปถึงปั๊บยามยามมีการบอกว่าไม่มีหมอ
โรงงานนี้ไม่มีหมอแล้วก็ทำงานปฏิบัติงานได้ช้าลง
กว่าจะเอาเปรย์มาให้ให้พ่อผมขึ้น
พอผมมาถึงปั๊บผมต้องปั๊มหัวใจของพ่อพ่อผมเอง
เพราะไม่มีใครเลยในห้องเฉินไม่มีใครเลยแม้แต่บุรุษพยาบาล
แล้วประมาณสักห้าถึงสิบนาทีมีบุรุษพยาบาลสองคนออกมา
เขาเห็นพ่อผมหมดสติอยู่เขายังไม่เขาไม่เขาไม่มีความสามารถที่จะรักษาคนได้

ผมเลยสามารถมองเห็นในการทำงานของเขาได้
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีสิ่งของหรืออุปกรณ์
ที่จะช่วยผมได้ช่วยพ่อผมได้มากกว่านี้
แต่ที่ผมเห็นคือเขาแค่ปั๊มหัวใจเฉย
เขาไม่มีเครื่องอะไรเลยที่จะกระตุ้นหัวใจ
พ่อผมกลับ ให้พ่อผมมีชีวิตได้
ขณะที่คุณหมอกวิทย์ซื่อมั่น
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองสองชี้แจง ผมก็ ประมาณ
แบบนี้บอกว่าเบื้องต้นนะเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าหน้าที่

ส่วนที่ญาติแจ้งว่าโรงพยาบาลไม่มีหมอนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะว่าปกติหลังเวลาราชการนะครับ
จะมีแพทย์เวรประจำโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เพื่อรองรับกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ส่วนผู้ป่วยนะครับที่เสียชีวิตรายนี้
ทราบว่าตอนผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย

พยาบาลจึงเริ่มทำการกู้ชีพ

อย่างไรก็ตามนะจะขอตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงเข้าไปพูดคุยหาข้อมูลจากญาติญาติต่อไปด้วยครับ

และส่วนที่ ทางญาติแจ้งว่า
ทางโรงพยาบาลไม่มีไม่มีหมอไม่มีแพทย์นี่
อันนี้เรื่องจริงครับ
จริงครับก็เท่าที่ทบทวนก็คือว่า
เมื่อมีผู้ป่วยกู้ชีพ
ทางพยาบาลห้องฉุกเฉินก็ตามแพทย์

แพทย์ก็ลงมาดูแลในการกู้ชีพด้วยตัวเอง
ก็ถ้าเป็นนอกเวลาราชการจะมีแพทย์

สรุปกรณีที่ผู้เสียชีวิตนะครับ

ทางโรงพยาบาลบางบัวทองจะดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องสอบส่วนข้อที่จริงเบื้องต้น
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องลงไปคุยกับญาติผู้เสียชีวิต

นางจีราพันธ์พันวิไลนะครับ
เป็นลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตนะครับ
เรียกร้องให้การเสียชีวิตของคุณพ่อของเธอ

คนป่วยเขาก็อยากจะเลือกไปโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านนะครับ
เพราะว่าอยากให้กรณีฉุกเฉินนั้นเนี่ยได้รับความปลอดภัยครับ ค่ะ